คุณผู้ชมฮะคนเดือดร้อนผู้หญิงคนนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน

เพราะว่าเธอถูกนายจ้างเจ้าของร้านเบเกอรี่ไล่ออก

ท้ายที่สุดเธอมาระบายแบบนี้ครับ
บุกมาที่ร้านเบอร์เกอรี่แล้วมาด่าทอ
รวมถึงทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านเบเกอรี่ร้านนี้นะฮะ มีอะไรอะพูดกันมา คนน่ะอย่ามาทำกันแบบนี้พี่ก็ไม่ใช่ไปช่วยเยอะช่วยมาตั้งเท่าไหร่คุย กับเขา ว่า พอดีมีคนเขาบุกรุกแล้วเขามา โวยวาย
เขามาทำร้ายร่างกายด้วยจ้ะ แต่อยากจะรู้ว่าทำไมคุณระบุนะถึงไม่พูดแล้วจ้างลูกจ้างมันคุยกันได้ มันพูดกันได้ ไม่พอใจจ้างไม่มีใครเขาว่าหรอก ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหดูสิเหมือนกับอัดอั้นแบบทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาโวยวายในร้านเบอร์เกอรี่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาววันเพ็ญวรานนท์อายุสี่สิบห้าปี

แล้วช็อตที่คุณผู้ชมเห็นโวยวายหลังจากนั้นนะ
เล็บเขาทั้งจิกทั้งหยิกทั้งขวนเจ้าของร้าน

ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีฮะ
ยืนด่าทอโวยวายลั่นร้านเลยล่ะครับ

ก็คือนางสาวอิสรีอิสรีบุญอายุสามสิบเจ็ดปี
จึงโทรแจ้งตำรวจสพเมืองชมบุรีเข้าตรวจสอบนะครับ

รอยเล็บจิกแล้วก็ขวนตามแขนเป็นรอยแบบนี้เลยนะฮะ
เจ้าของร้านเบเกอรี่เล่าให้ฟังว่า

ปรากฏว่านางสาววันเพ็ญซึ่งเป็นอดีตลูกจ้าง
ที่เธอเคยให้ออกจากงานตั้งแต่ปีใหม่แล้ว

ชอบทะเลาะกับคนในซอยทำให้หวาดกลัว
ทีนี้กลัวว่ารับมาอยู่ในร้านก็จะเกิดปัญหา
และเกิดปัญหากับครอบครัวเธอด้วยนะครับ
ทีนี้พอให้ออกไปนางสาววันเพ็ญก็ไม่พอใจ
เข้ามาหาเรื่องฮะแต่ว่าตัวเจ้าของร้าน

ใช้มือใช้เล็บจิกแขนแล้วก็ชาก

ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับชีวิต

ออกไปเพราะว่าที่เนี่ยคือบุกมาอะไรเงี้ยก็เป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้สู้อะไรเขาหรอกเออเราก็บอกเขาให้ออกไปเพราะว่าที่เนี่ยคือบุกรุกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

ทำร้ายเรา คนนี้เป็นลูกลูกลูกลูกลูกจ้างเก่าค่ะ แล้วเราไม่ไม่ให้ทำงานแล้ว คือ

เขาก็มาโวยวายแค้นทำไมไม่มาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาบอกอีกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แค้นก็เลยมามาโวยวายที่ร้าน
แล้วก็มาทำร้ายเรา
ถามฝั่งเจ้าของร้านอดีตนายจ้างแล้ว

เธอบอกว่ายังรู้สึกครับแค้นใจโกรธนะ
ที่เจ้าของร้านเบอร์เกอรี่ให้ออกจากงาน

พอหลังปีใหม่ก็เลยกลายเป็นคนตกงานครับ

เธอทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว

ที่ผ่านมาเธอตั้งใจทำงานเธอยืนยันแบบนี้
คือทำงานแต่เช้าแล้วห้าทุ่มเที่ยงคืนเลิกงาน

เติมแน่นอนครับต้องตั้งข้อหาดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย